เราดูการเตรียมความพร้อมกันไปแล้วนะคะเราไปดูวันจริงกันเลย
วันนี้นะคะติดตามจากผู้สื่อข่าวของเราคุณกมลวันการีพัฒน์
อยู่ในพื้นที่นะคะรายงานมาจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ที่บริเวณท่าน้ำตลาดราชโดค่ะด้านหลังดิฉันนี้นะคะ
คึกคักมากค่ะเป็นจุดรวมขบวนเรือ
ที่ชาวบ้านจะร่วมแรงร่วมใจนะคะนำเรือของตัวเองมาร่วมประเพณี
เพื่ออวดโฉมความสวยงามสู่สายตาของนักท่องเที่ยวค่ะ
ปีนี้นะคะมีขบวนเรือมาร่วมประเพณีมากกว่าทุกปี

เสร็จสิ้นพิธีเปิดแล้ว
ขบวนเรือนับร้อยลำเหล่านี้จะนำเทียนพรรษา
แห่ไปตามลำคลองราชโดเพื่อให้ชาวบ้านได้ชื่นชมความสวยงาม

ผ่านบ้านเรือนทั้งสองฝั่งคลองราชโด

เพื่อรอชมความสวยงามเป็นจำนวนมากค่ะ

ที่เทศบาลราชโด จัดงานแห่เทียนพรรษาทางน้ำแห่งแรกของโลกบรรยา
สนานของชาวบ้านและนักท่องเที่ยวที่นี่ จริงๆ แล้วเทศบาลต้องการอนุรักษ์การเดินทางด้วยเรือ ที่ในอดีตชาวบ้านจะใช้คลองลาดชะโดเป็นเส้นทางหลักในการคมนาคม และอาศัยสายน้ำแห่งนี้เป็นแหล่งทำมาหากิน
จึงจัดงานแห่เทียนพรรษาทางน้ำขึ้นค่ะ
โดยปีนี้นะคะจัดงานในคอนเซ็ปต์ชาวราชโดปรองดอง
ร่วมฉลองครองราชเจ็ดสิบปี
นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เลยที่มาเนี่ยเขาก็อยากเห็นเรือ
อยากเห็นประเพณีของของราชโด
มาอย่างอย่างอย่างยาวนานแล้วก็อยากเห็นเรือซึ่งหลายๆที่หลายๆคนที่ เขาไม่มีเรือเหมือนกับราชโด แล้วเขาก็เห็นวิถีชีวิตของชาวราชโดที่สองฝั่งคลองที่เขาได้ ได้ชมเนี่ยเขาก็ชื่นใจ
เรือทุกลำถูกตกแต่งด้วยดอกไม้นานาชนิดหลากสี งานนี้มีการประกวดเรือด้วยนะคะ โดยแบ่งออกเป็นสามประเภท คือเรือสวยงาม เรือวรรณคดี และเรือวิถีชีวิต
ลำนี้คือแชมป์เก่าประเภทสวยงาม สาม สมัยซ้อน เน้นการใช้ดอกไม้สดตกแต่งอย่างประณีต เน้นดอกบานไม่รู้โรยประดับกว่า ยี่สิบห้า กิโลกรัม
ใช้เวลาทั้งหมดสี่วันซึ่งทำเสร็จสมบูรณ์ในเมื่อคืนช่วงดึกนี้เองค่ะ
ชาวบ้านแต่งตัวเป็นไกรทองแก้วหน้าม้าผีเสื้อสมุทรและชูชกลำนี้ดูแปลกตาสร้างสีสันได้ไม่น้อย
ส่วนเรือตะเคียนทองของเทศบาลตำบลลาดชะโดลำนี้คือต้นเทียนพรรษาที่ชาวบ้านจะนำขึ้นไปถวายวัดค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมนะคะที่อยู่ระแวกใกล้เคียงกับอำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ยังสามารถมาร่วมชมขบวนแห่เทียนพรรษาทางน้ำของชาวราชโดได้อยู่นะคะ
โดยชาวบ้านค่ะจะเริ่มนำเทียนขึ้นไปถวายที่วัดราชโดในเวลา สิบสามนาฬิกาค่ะ
กมลวันการีพัฒน์รายงานจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยา